ตำรวจภูธรพระประแดงในจังหวัดสมุทรปราการกันหน่อยนะคะ
เตรียมเรียกสองสามีภรรยาคู่หนึ่งเข้ามาสอบปากคำ
หลังทั้งคู่เนี่ยเขาเกิดเหตุทะเลาะวิวาดกันนะคะ

แต่ว่าเป็นการทะเลาะกันที่รุนแรงทีเดียว
เพราะว่าสุดท้ายแล้วภรรยาเนี่ยเธอโยนเตาลีดจากห้องพักชั้นสี่
คือโยนลงมาจากข้างบนแล้วเตารีดเนี่ยมาถูกศีรษะสามี

เวียงลงมาจังหวะเนี่ยค่ะโดนเต็มเลยเคราะห์ดีว่าไม่ถูกเด็กที่วิ่งอยู่บริเวณนั้น
สามีบาดเจ็บต้องเย็บไปกว่าสิบเข็มนะคะ
สำหรับเหตุการณ์นี้คือหลังได้รับแจ้งว่ามีเหตุชายถูกเตารีดหล่นใส่ศีรษะได้รับบาดเจ็บ
ศีรษะแตกเลือดอาบ
ขณะเดินอยู่หน้าอพาร์ทเมนต์ไม่มีชื่อภายในซอยสุขสวัสดิ์ เจ็ดสิบ แยก สิบห
ตำบลบางครุอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
คุณผู้ชมเตาลีดพังกระจายค่ะ
ตำรวจภูธรพระประแดงก็เลยประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปให้ความช่วยเหลือ
ที่เกิดเหตุบนถนนข้างตึกเนี่ยไปพบนายฉัตรเฉลิมคูณสมบัติอายุ สามสิบ ปี
คือนั่งเอามือกุมศีรษะอยู่ในสภาพเลือดอาบใบหน้า
แล้วก็มีแผลชะกันที่ศีรษะค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็ประถมพยาบาลเบื้องต้น
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลบางประกอบสาม
แพทย์ก็ทำการเย็บไปกว่าสิบเข็ม
ทีนี้ไปสอบถามนายฉัดเฉลิมว่าเกิดอะไรขึ้น
เตารีดที่ตกมาใส่ศีรษะเนี่ย
เขาก็บอกว่าที่มันหล่นมาเนี่ยมาจากฝีมือภรรยาเขาเองอะค่ะ
ก่อนหน้านี้มีปากเสียงทะเลาะวิวาดกัน
เพราะว่าเขามีการต่อว่าภรรยาที่ออกไปเที่ยวข้างนอก
ซึ่งตัวเขาเนี่ยไม่ให้ไปแล้วก็ให้อยู่ในห้องให้ดูแลลูก
แต่ภรรยาไม่เชื่อฟังก็เลยเกิดการทะเลาะ
วิวาททุบตีแล้วก็ปาสิ่งของใส่กัน
ตัวสามีตัดสินใจเดินลงมาด้านล่างเพื่อสงบสติอารมณ์
แต่ว่าระหว่างที่เดินอยู่เนี่ยภรรยากลับโยนเตารีดใส่เขา
คือโยนจากห้องพักชั้นสี่อะค่ะเตารีดมันหนักอะนะ
หล่นลงมาจากชั้นสี่ใส่ศีรษะเต็มๆค่ะเลือดอาบ
แต่ว่าโชคดีไม่ถูกเด็กที่วิ่งเล่นกันอยู่
ขณะนั้นภรรยาเนี่ยนะคะ หลังเกิดเหตุนะคะก็
ไปตามตัวไม่เจอเหมือนกันเพราะภรรยาเองก็บาดเจ็บ
จากการทะเลาะวิวาทกันก่อนหน้านี้ก็ไปรักษาตัว
เมืองต้นตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันไว้
แล้วก็จะเชิญตัวทั้งสองคนมาสอบปากคำ
ที่สถานีตำรวจภูธรพระประแดงอีกครั้งค่ะ
เคยเห็นแต่ฤทธิมีดบินอันนี้ฤทธิเตารีดบินนะคะ
หนักด้วยนะ เออแล้วคือโหหัวแหลมอะเนาะ
ใช่ค่ะ อันตรายจริงจริงนะคะคืออารมณ์เนี่ย
ต้องยับยั้งไว้บ้างนะเพราะข้างล่างไม่รู้มีใครอยู่บ้าง
จากสามีเราเนาะ แล้วเกิดสามีเป็นอันตรายถึงชีวิตขึ้นมา